ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมต้องฟังความทั้งสองด้านค่ะทั้งจากฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย
เพราะว่าข้อมูลมันก็ไม่ตรงกันสักเท่าไหร่นะคะ
เริ่มต้นจากข้อมูลของทางฝ่ายชายก่อน
เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้เข้าไปรู้จักกับผู้หญิงคนนึงผ่านแอปพลิเคชันหาคู่
คุยกันไปคุยกันมาอ้าวทะเลาะกัน
ทะเลาะกันถึงขั้นที่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยยึดมือถือของฝ่ายชายไป
ฝ่ายชายไปตามเอาคืนไปคว้าคืนมา
แต่ไอ้ที่คว้าคืนมาไปคว้าของผู้หญิงคืน อ้าว
มันเลยวุ่นวายฝ่ายหญิงพาผู้ชายมาสองคนมาทำร้ายผู้ชายคนนี้

ไม่เหลือแน่
วิ่งตามกูเฉย กูวิ่งตามกูไม่ทำเฉยๆคืนเนี้ย กูบอกเลยนะ กูวิ่งตามกูไม่ทัน คนแน่ ไปคุยกันที่นู่น เปล่า พอแล้วพอแล้ว มึงไม่ใช่ลูกผู้ชาย
คือข่าวนี้ฝ่ายชายชื่อว่าในป๋องนะคะ

ส่วนผู้หญิงที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปก็คือนางสาวยิ้มนั่นแหละค่ะ
คือเหมือนกับว่าในป๋องบอกว่านางสาวยิ้มเอาโทรศัพท์มือถือในป๋องไป
ป๋องตามไปเอามือถือคืน
แต่ไปคว้ามือถือมาไม่รู้ว่าไอ้มือถือที่คว้ามามันเป็นของยิ้ม
ยิ้มเลยพาผู้ชายสองคนบุกมาถึงบ้านมาทวงมือถือคืน
ตกลงกันไม่ได้ก็เหมือนกับว่าโดนทำร้ายร่างกาย
แล้วสุดท้ายถึงขั้นต้องไปเจรจากันที่โรงพักกันนะคะ
น้องสะพ้ายของฝ่ายชายก็มาช่วยเคลียร์ค่ะ จบกันบอจบกันวันนี้เลยไหมมึงเลิกกันเลยไหม อะ อ่าพูดเลยนะ อ่าพี่พี่พี่พี่ โอเคโอเค โอเคนะก็คือไม่ไม่ยุ่ง
ก็จากคลิปนี้เหมือนกับว่าไปเจรจากันจบแล้วก็ตกลงคืนโทรศัพท์มือถือกันแล้วเคลียร์กันไป
เราตามเรื่องให้ค่ะวันนี้คุณปียชาติคงถิ่นนักข่าวของเราไปคุยกับในป๋อง
คุณผู้ชมลองฟังข้อมูลจากฝ่ายชายดูก่อนนะคะ
ป๋องบอกว่ารู้จักกับนางสาวยิ้มนามสมมุติจากแอปพลิเคชันหาคู่แอปหนึ่ง
รู้จักกันเดือนกันยายนนัดเจอกันคบหากัน
อ้าวสามสิบเอ็ดธันวาคมทะเลาะกันซะแล้ว
รู้จักกันกันยายนนะธันวาคมตีกันแล้วทะเลาะกันแล้วค่ะ
คือทางฝ่ายชายบอกว่าก็ยิ้มมางอน
งอนว่าฝ่ายชายไม่ไปเคาน์ดาวน์ด้วยก็เลยไปง้อที่บ้าน
แต่พอไปง้อปุ๊บยิ้มบังเอิญเห็นว่ามีผู้หญิงทักแชทมาหาในป๋องมาสวัสดีปีใหม่
เลยเป็นความหึงห่วงทะเลาะกัน
ป๋องบอกว่ายิ้มก็เลยยึดมือถือไป
แล้วโทรไปด่าผู้หญิงที่ส่งข้อความมาหาในป๋อง
หลังจากนั้นในป๋องกับนางสาวยิ้มห่างกันแล้ว
เพราะนางสาวยิ้มก็ไปเม้นด่าผู้หญิงด่าญาติผีน้องเขาอะไรเขา
ตัวในป๋องก็เลยอะไม่เอาละห่างกันไป
แต่ก็แหมยังรักยังคิดถึงยิ้ม
มกราคมที่ผ่านมาก็พยายามจะโทรไปหายิ้ม
ยิ้มก็บอกว่างั้นมาหาที่บ้านสิ
แต่ยิ้มก็บังเอิญรู้ว่าในป๋องมีผู้หญิงคนอื่นไปซะแล้ว
ก็เลยไม่พอใจปัดจานข้าวทิ้ง
ป๋องก็เลยเข้าห้องน้ำ
จังหวะนั้นนางสาวยิ้มรื้อกระเป๋าเอาโทรศัพท์มือถือไป
โอ้โห ก็ด้วยความที่ตัวในป๋องเองก็เหมือนกับคว้ามือถือมาได้เครื่องหนึ่งก็กลับไป
ต่างฝ่ายต่างคว้ามือถือกันเอาไว้อย่างนี้ค่ะ ครับ
แต่ในป๋องบอกว่าที่คว้ากลับไปนึกว่าเอามือถือตัวเองคืน
สุดท้ายไม่ใช่กลายเป็นมือถือของนางสาวยิ้ม
แล้วอ้าวกลายเป็นว่าเปิดมือถือนางสาวยิ้มดู
นางสาวยิ้มก็มีผู้ชายหลายคน

สุดท้ายคือในป๋องบอกว่านางสาวยิ้มมาทวงมือถือคืน
แต่ไม่ได้มาคนเดียวพาผู้ชายมาสองคน

สุดท้ายต่างฝ่ายต่างคืนโทรศัพท์มือถือซึ่งกันและกัน
แต่ในป๋องบอกว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกที่ยิ้มเอาไปอะ
เหมือนกับว่าแม่ทำไมไม่ยอมคืนสักที
แล้วก็เหมือนกับตกลงกันแล้วไงว่าจะคืน

แต่ป๋องบอกว่ายังไงก็สุดท้ายแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่กลับไปคบกับนางสาวยิ้มแล้ว
ก็อยากเตือนไว้แบบว่าถ้าไปคุยกับใครในโลกออนไลน์อย่างนี้
แล้วก็แบบสำหรับความรู้สึกผมเองนะ

จริงนะอย่าใจร้อนคบกันได้อะไรกันได้
แต่แบบอย่าใจร้อนแบบตัดสินใจว่าตัดทุกคนเพื่อคนนี้
อย่าทำแบบผม จริงผมเตือนไว้เลย
คุณผู้ชมค่ะนี่คือข้อมูลทางฝั่งในป๋องฝ่ายชายเนอะ
มาฟังข้อมูลจากทางฝ่ายผู้หญิงนะคะ
นางสาวยิ้มนามสมมุติเป็นอดีตแฟนสาวของในป๋อง
ยิ้มบอกว่าไม่น่าจะเจอผู้ชายคนนี้เลย
ตอนแรกก็เหมือนจะดีหลังนี่เละด่าเธอเสียหายหาย
กล่าวหาว่าเธอมีผู้ชายคนอื่น
วันเกิดเหตุคือตั้งใจจะไปเอาโทรศัพท์มือถือคืน

ป๋องท้าให้เธอสาบานว่าไม่ได้คบซ้อนกับใคร

นะ ไม่เคยนอกใจ ถ้าข้าพเจ้านอกใจเขาก่อนให้ ครอบครัวข้าพเจ้ามีอันเป็นไป อืม โทร

ต่างฝ่ายต่างก็ต้องคืนโทรศัพท์มือถือให้กันและกัน
แล้วก็ตกลงเลิกยุ่งเกี่ยวกันไป
แต่ทำไมฝ่ายชายเอาคลิปเอาข้อมูล
ไปโพสต์ประจานกันในโลกออนไลน์แบบนี้
โต้ใช่ไหมคะเพราะว่าเขาเป็นผู้ชายด้วยเขาไม่สมควรจะมาด่าหนูแบบนี้หนูเป็นผู้หญิงใช่ไหมหนูพูดถูกไหมคะพี่ ถ้าหลังจากนี้ถ้าเขาไม่ยอมหยุดหรือประจานอย่างเงี้ยเราก็จะเอาเรื่องใช่ไหม ใช่ค่ะหนูจะเอาเรื่องที่ถึงที่สุดเลยค่ะ ทีนี้ค่ะทางผู้ชายสองคนที่ไปกับนางสาวยิ้ม
ก็ยืนยันว่าไม่ได้ไปทำร้ายไม่ได้ไปอะไร
ไปคุยดีเพื่อที่จะเอาโทรศัพท์มือถือคืนแค่นั้นนะคะ
บอกว่าเคยรักกันมากมีความสุขมาก

ก็แล้วกันนะก็เหมือนกับว่าไม่เอาแล้วเลิกคบกันแล้วนะคะ
คุณผู้ชมก็เลยส่งข้อความมาแซวนะคะ
แหมตกลงแล้วนี่มันแอปหาคู่หรือแอปหาเรื่องกันแน่คะ